ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันจันทร์เลย
หลายคนถือศีลกินเจกันนะ
รวมไปถึงพี่ฮายอาภพรด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบสร้างบุญสร้างกุศลด้วยวิธีนี้
หลายคนนะเลือกที่จะงดเว้นเนื้อสัตว์แล้วก็กินเจกัน
นะคะคุณผู้ชมแม่ฮายนี่ลงรูปเลยค่ะ
ลงทั้งคลิปลงทั้งภาพนะคะที่เจ้าตัวเนี่ยเริ่มกินเจมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเห็นไหมคะนุ่งขาวห่มขาวนะ
นอกจากนี้ค่ะยังมีภาพบรรยากาศที่เดินทางไปทำบุญทำทานที่วัดป่าภูทับเบิกคุณผู้ชม
วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเดียวกับที่หนุ่มแดนเขาขอสาวแพต ตี้แต่งงานจำได้ไหม คะ เขา คุกเข่าขอแต่งงานกันตรงนี้ เลยที่วัด้ ป่าภู ทับเบิกแห่งนี้เลยนะคะอ๋ อที่เรา เพิ่งเล่าข่าว ไป โอ ตรง บันไดวัดเลยอะ
เรียกว่าเป็นวัดดังที่หลายคนมาทำบุญปฏิบัติธรรมซึ่งการมาทำบุญครั้งนี้ของแม่ฮายเนี่ยยังได้ชวนคุณแม่รวมไปถึงเพื่อนพ้องพี่น้องคนสนิทมาร่วมด้วยนะคะคุณผู้ชมเออต้องบอกว่าหลายๆคนไปก็ได้อิ่มบุญกันนะ
ต่างก็นุ่งขาวห่มขาวรวมใจการถวายเพลงพระดูบรรยากาศแล้วคุณผู้ชมอิ่มบุญกันทั่วหน้านะคะ
และแน่นอนจ้างานนี้แม่ฮายก็ไม่พลาดแจกความเฮงความปังให้กับแฟนคลับกับเลขมงคลที่หลายคนเฝ้ารออ่าเห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะเลขอะไรจ๊ะพี่แจ๊คจ๋าค่ะ
หนึ่งสองเก้า ถูกต้องค่ะเลขหนึ่งสองเก้าพี่ฮายโพสต์เอาไว้แบบนี้
เห็นกันชัดเต็มจดได้จดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เอาเป็นว่าซื้อกันแบบกรุบกริบพอหอมปากหอมคอ
พอนะเพราะที่สำคัญก็คือเราก็ต้องทำงานหาทำงานหาเงินด้วยตัวเอง
ชวนแฟนไปทำบุญเผื่อว่าจะโดนคุกเข่าขอแต่งงาน
ก็จริงนะ ผลบุญหนุนนำนะคุณผู้ชมนะ